ต่อกันที่ผลการจับสลากแบ่งสายฟุตซอลสโมสรชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า นะคะ
ซึ่งมีเก้าสโมสรจากสี่ทวีปเข้าร่วมแข่งขัน
โดยรายการนี้ก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนี้
ที่สนามบางกอกอารีน่าหนองจอก
โดยทีมแชมป์ทั้งสามกลุ่มและก็อันดับที่สองที่ดีที่สุดหนึ่งทีม
จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปค่ะ